ได้กลับบ้านแน่นอนหลังจากเย็นวันนี้แต่ก่อนจะกลับบ้านต้องเข้ารายการเดินหน้าประเทศไทยกันก่อนนะคะ
ซึ่งการจัดงานจัดขึ้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะคะ
เตรียมความพร้อมตอนนี้ที่อบจเชียงรายเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ติดตามได้จากรายงานสดของคุณยุธยาตุ้มมีและคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ค่ะ

เชิญค่ะ บรรยากาศที่องค์การ

นะครับก็เต็มไปด้วยสื่อมวลชนที่มาปักหลักรอรายงานข่าวนะครับซึ่งวันนี้
เป็นการเผยชมหน้าอย่างเป็นทางการหลังจากที่เรารอคอยมานานนะครับ
คือเป็นภารกิจสุดท้ายก็คือภารกิจส่งกลับหลังจากก่อนหน้านี้
ทั้งภารกิจกู้ภัยภารกิจค้นหาแล้วก็กู้ภัยวันนี้ส่งกลับสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ยี่สิบห้า วันที่ทุกคนรอคอยนะคะ
ดิฉันเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็รอคอยวันนี้เช่นกัน
ตั้งแต่เริ่มแรกวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
ทั้งสิบสามคนอย่างชัดเจนจริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะอีกนิดเดียวเอง
เดี๋ยวก็จะได้เห็นชมหน้าแล้วนะครับซึ่งทุกคนก็เชื่อว่าจะต้องตั้งหน้าตั้งตารอคอย
เพราะเป็นความสำเร็จของคนไทยทั้งประเทศที่
ทุกคนนั้นร่วมมือร่วมใจสามัคคีกันปฏิบัติภารกิจนี้
จนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีคือเจ้าหน้าที่นับพันพันคนอะ
ที่ช่วยกันหลายวันมากกว่าจะเสร็จนะครับ
กว่าจะเสร็จภารกิจนี้ได้ก็อีกไม่กี่ชั่วโมง
ก็จะได้เห็นชมหน้าและได้พูดคุยกับน้องด้วย

ซึ่งคำถามต่างเราก็กันกรอง
โดยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยให้สื่อมวลชนนะครับ
ส่งคำถามไปให้กับนักจิตวิทยา
เพื่อที่จะกันกรองก่อนว่าคำถามแต่ละคำถามเนี่ย
จะสามารถถามน้องได้หรือไม่
ใช่ค่ะซึ่งมีการส่งคำถามนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้
แต่ละสำนักได้ส่งคำถามแล้วก็จะมีการพิจารณา
จากนักจิตวิทยาว่าแต่ละคำถามสมควร

วันนี้เราจะได้ทราบกันแล้วค่ะว่าน้องเนี่ยจะตอบคำถาม

ตอนนี้ได้กินของที่อยากกินแล้วหรือยังด้วยนะคะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศที่หอประชุม
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
ก็มีความพร้อมแล้วล่ะเวทีที่อยู่ด้านหลังของเรา
ก็คือเวทีที่จะจัดรายการเดินหน้าประเทศไทย
ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติ
ก็จะได้เห็นชมหน้าน้องไปพร้อมกันทั้งประเทศนะครับ
ตอนนี้มีการจัดเวทีพร้อมแล้ว
มีการทำเป็นสนามฟุตบอลด้วย

ว่าน้องจะต้องมาเตะฟุตบอลให้ชมแน่เลยโชว์ฝีเท้า
ว่าฝึกฝนมาเป็นอย่างไรกันบ้าง
แล้วก็ไม่ได้เตะมานานมากแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง
ค่ะเพราะว่าวันนี้เราคาดว่า
เมื่อเราเห็นสนามฟุตบอลเห็นประตูแล้ว
เราอาจจะได้ชมฝีเท้าการเตะฟุตบอลของทีมหมูป่าอาคาเดมี่

ยังมีลีลาการเตะฟุตบอลอย่างไรกัน

น่าจะคิดถึงฟุตบอลแล้วก็เห็นว่าน้องเขาใส่ชุดกีฬามาด้วยนะ
วันนี้ต้องรอดูว่าจะใส่ชุดกีฬาชุดไหนมา
มีแนวโน้มว่ามีการเตรียมพร้อมมาแล้วด้วย

ที่เผยชมหน้าน้องก็คือเรียกว่า
พาหมูป่ากลับบ้านเนี่ยก็พร้อมแล้ว

ซึ่งประมาณเที่ยงครึ่งก็มีตำรวจ
จากตำรวจภูทรเชียงรายมาดูแลสถานที่

ก็ให้รถที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อน
แล้วก็ให้สื่อมวลชนที่เข้ามาจับจอง
ที่ที่จะเตรียมรายงานข่าวตอนเช้า

ค่ะรวมถึงเราทั้งสองคนด้วย

ก็ต่อแถวรอนานนับชั่วโมงเลยทีเดียว

เท่าที่สอบถามร้อยกว่าชีวิตเลยทีเดียว
โอ้โหวันนี้ก็มาเยอะมากคือหลายคนอย่างที่บอกว่า

เพราะเป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นจากคนไทยทั้งประเทศจากความสามัคคีของทุกคนที่จะปฏิบัติภารกิจสามอย่าง
ที่ท่านผู้ว่านรงศักดิ์ผู้บัญชาการอดีตผู้บัญชาการสอรเนี่ยนะครับ
ได้บอกไว้ก็คือภารกิจแรกก็คือค้นหาเราทำสำเร็จแล้ววันที่สองกรกฎาคม
แล้วหลายคนก็ดีใจแล้ว แล้วก็กู้ภัยก็คือวันที่ แปด เก้า สิบ ทำสำเร็จแล้วเหมือนกัน
หลังจากนั้นก็มาอยู่โรงพยาบาลซึ่งก็เป็นภารกิจสุดท้ายก็คือพาส่งกลับบ้าน
ก็วันนี้แหละที่จะพาศพกลับบ้านซึ่งระหว่างที่อยู่โรงพยาบาล
เราก็เป็นห่วงหลายคนเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพว่าจะเป็นยังไงบ้างการตรวจโรคเป็นยังไงบ้าง
ค่ะซึ่งน้องทีมหมูป่าล็อตแรกสี่คนนะคะเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
คนสุดท้ายที่รวม สิบสาม คนในวันที่ สิบ ซึ่งตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงวันนี้นะคะ ทุกคนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ได้รับการรักษาตามขั้นตอนของทีมแพทย์เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีสัญญาณที่ดีว่าทุกคนนั้นไม่มีการติดเชื้อ ด้วยโรคประจำท้องถิ่นหรือว่าโรคอุบัติใหม่ แล้วก็ตอนนี้ สุขภาพดีทุกครับอืมครับ คนน้ำหนักเฉลี่ยขึ้น สอง กิโลกรัมค่ะ โอ้โหต้องบอกว่าทุกคนสุขภาพร่างกาย

ส่งทีมหมูป่ากลับบ้านไปพร้อมกันผ่านรายการเดินหน้าประเทศไทย